วงการเพลงแหละอย่างที่รู้กันว่าแม้ว่าโลกนี้จะไม่มีพ่อวัยพจน์แล้วแต่ผลงานของพ่อยังคงอยู่นะฮะ
และพิเศษสุดก็คือเป็นหนึ่งในสองเพลงสุดท้าย
ที่เป็นนามปากกาของพ่อวัยพฤษเพชรสุพรรณค่ะ

ซึ่งเพลงแรกก็ได้พี่รุ่งสุริยาเอาไปร้องแล้ว

ก็เป็นเพลงที่พี่ทศพลนำมาร้องนั่นเองค่ะ
สามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์มแล้วก็รายได้จากเพลงนี้นะ
เห็นบอกว่าจะเอาไปช่วยเหลือศิลปินลูกทุ่งที่เจ็บป่วย
หรือว่าเสียชีวิตด้วยนั่นเองค่ะ
อัปเดตเรื่องเรื่องเพลงนิดนึงนะฮะก็คือ
ตอนนี้ผมทำเพลงใหม่นะครับ
เป็นเพลงที่พ่อวัยพฤษเพชรสุวรรณให้แต่งไว้เพลงสุดท้าย
ท่านแต่งไว้สองเพลงสุดท้ายก็คืออีกเพลงหนึ่ง

อีกหนึ่งเพลงที่ผมนำมาร้องก็คือเพลงตามหาเมียเด็ก
เป็นเพลงที่พ่อวัยพฤษประพันธ์ไว้

ตอนนี้ก็ใกล้จะออกพรรษานะก็เริ่มมีงานมีงานเข้ามา
ไปตามหาได้นะตามหาเมียเด็กนะ
นอกจากจะแหล่ร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจแล้ว
อีกหนึ่งอาชีพต้องเรียกว่าเขาเป็นนักธุรกิจนะจ๊ะ
ขายดิบขายดีค่ะลูกชิ้นทศพลนะคะพี่เขาบอกเลยว่าโอ้โ
จากงานแหลกก็เลยเริ่มทำธุรกิจนี้ขึ้นมา